นี่กดปุ่มนี่เครื่องจักรด่ามาเลยนะเนี่ย

เคยมีคนพยายามใช้เส้นผ่านมาทางผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้

ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดมันได้

ถึงจะมีได้ เป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ? ใช่

ยินดีต้อนรับสู่รายการ ไทยรัฐ ทอล์คนะครับ แข กรับเชิญเบอร์ใหญ่ของผมในวันนี้ เป็นคน ที่ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับเบอร์เล็กเบอร์เล็ก

เป็นแขกรับเชิญของผมที่ผมปรนนาตัวเองว่า
ห้ามมีเรื่องกับบุคคลคนนี้มากที่สุดในวงการนะ
ยินดีต้อนรับพี่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ
ผมบอกเลยพูดอย่างนี้แบบทุกคนแบบเอ้ยเดินเดินไปไหนไม่มีใครคุยด้วย
ผมจะสู้ต่อเมื่อถูกรังแก
เพราะผมไม่เคยรังแก่ใครก่อน
ลองไปดูได้เลยว่าในประวัติศาสตร์จนถึงวันนี้

ผมไม่เคยไปขโมยของใคร

เพราะฉะนั้นผมชัดเจนว่าถ้าคุณตีเราเราตีคุณแน่

เพราะฉะนั้นเราต้องทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นในสังคม
เราไม่ก้มหัวให้กับความผิด

เชื่อไหมว่าผมไม่เคยเอาดราม่าติดตัว

โดยการที่บางทีเวลาปล่อยก็จะต้องนั่งนิ่งๆ

ผมเคยได้รับเช็คเด้งแล้วตามไม่ได้

ไม่ได้รันทดนะฮะ สิบ อืม
เกือบสิบเจ็ดล้านเกือบยี่สิบล้าน

ก็ทางกระบวนการความยุติธรรม

ก็คือสูญสิ้น ไม่แต่เราสามารถที่จะไปดูอายัดทรัพย์ เท่ากับศูนย์

แล้วผมก็ไม่รู้ก็ไม่กระทันหันเท่าไหร่หรอก
เขาก็เคยต้องโทษ เข้าคุกแล้วออกมา
แล้วเขาคิดว่าจะจ่ายผมแล้วเขายังไม่ทันได้จ่ายแกตาย
อีกตาอีกเคสหนึ่งก็คือหัวใจวายตายกระทันหัน

ไม่ฮะผมไม่ได้ซีเรียสนาน
ตายลูกน้องตื่นเต้นตกใจกันใหญ่เลยที่ออฟฟิศ
ตายแล้วทำไงดีเรื่องอยู่บนศาลด้วย

สังคมเลียนแบบเป็นสังคมที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่พัฒนา
น้ำพริกปลาสลิดนางงามแต่ไม่มีรูปคุณณวัฒน์
แค่ นั้นเองอย่าเรียกว่าของปลอมเลย มันเป็นของเลียนแบบดีไหม ซึ่งก็ของปลอม
เราสร้างงานได้ไหมถ้าเราคิดว่าเราสร้างงานให้กับพวกเขาได้ไหม เพราะผมไม่
เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคุณอยากที่จะเจริญกว่าเรา
คุณต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนเรา ถูกไหมฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ใช่ๆ ๆ ๆ อาใช่พูดดีครับครับ
แต่ถ้าคุณตามหลังเขาคุณก็ลำบากตรงที่คุณจะไปสู้กับเขา
แล้วคุณจะใหญ่กว่าเขาก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันลำบากจริงๆ จริง
ผมมีระบบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาปีนี้ปีที่เจ็ดปีที่แปดแล้ว
ก็มีหลายเวทีตื่นขึ้นมาทำเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหมด

ทุกอย่าง คือโอเคล่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็อยากจะเอาปลาสลิดของคุณมามาใช้บ้าง ครับ

คุณทำคล้ายๆเราอะเราทำมานาน
แล้วจนเรามีองค์กรย่อยทั้งหมดแล้วในทุกจังหวัด ใช่ครับ

คุณอย่าได้ ตำหนิ
อย่าได้กระทบกระแทก อย่าได้เยาะเย้ย อย่าได้เย้ยหยัน นะครับ ค่ะ

ถ้าคุณเห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำด้วย
นั่นแสดงว่าคุณศรัทธาบางอย่าง
คุณอย่าทำร้ายความศรัทธาที่คุณมีต่อของนั้น
เพราะมันจะเป็นเรื่องของกระบวนการความคิดที่แปลกประหลาด อืม
ร้านนี้ขายข้าวมันไก่แล้วดัง
คุณอยากขายข้าวมันไก่มาก แต่คุณก็ไปด่าข้าวมันไก่ร้านเขาอืม
แล้วคุณก็ยังอยากจะขายแข่งกับเขา
ทั้งนั้นที่เขาดังมากเขาขายมาแบบโอ้โหคนต่อคิวทุกวัน
คุณควรจะไม่ทำแบบนั้น
คุณควรจะแบบเออรู้สึกว่าเขาก็คือสูตรอีกสูตรหนึ่ง
ถ้าคุณอยากจะทำมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
คุณก็ต้องโชว์ว่าสูตรของคุณเป็นอะไร อ่า
อ่าหรือเป็น สูทแบบไหน อ่า มีดี เอ็น เอ ของคุณ หน่อย

และถ้าผมเป็นคนคนที่จะมาแข่ง
ผมจะบอกเลยว่าผมยอมรับว่าอันเนี้ย มันประสบความสำเร็จดี
มันเป็นต้นแบบที่ดีสร้างแรงบันดาลใจให้ เขา อ่า อ่าอ่า
เพราะว่ามันจะทำให้ขอพื้นที่

ผมก็จะถูกกระทบกระแทกบ้าง

ผมบอกแล้วผมไม่เคยทำทำอะไรก่อนจนกว่าผมจะมีปัญหา

ผู้อำนวยการกองประกวดทุกจังหวัด ที่ทำแกรนใช่ใช่

หากถ้ารู้ว่ามีหรือทำหรืออยู่เบื้องหลัง

อันนี้ชัดเจนคือเราป้องกันบ้านเรา
นี่กดปุ่มนี่เครื่องจักรด่ามาเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ด่าอธิบาย นี่ อธิบาย เป็นชุดชุดชุดชุดชุด นะ

เพราะว่าเด็กเนี่ยเกิดมาจากชีวิตที่เราต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง
มาจากบ้านจนไม่มีน้ำประปา
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีทีวี
ชีวิตมันสร้างด้วยตัวเองเราจึงมีความรู้สึกว่า
เราต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ
เราไม่ใช่แบบเกิดมาบนกองเงินกองทอง
ถ้าเกิดเป็นบนกองเงินกองทอง

ไม่ต้องไปต่อสู้อะไรกับใครเขาหรอก

แต่ของผมเช้าก็ลำบากเย็นก็ลำบาก

การต่อสู้มันคือความสนุกของผม
ผมจึงคิดที่จะแบบต่อสู้อยู่ตลอดเวลา
ทั้งทางด้านการทำงานหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นครับ
แต่แต่ก่อนอาจจะไม่ได้พูดเยอะ นะฮะอืม
เพราะว่าคนยังไม่ โฟกัสมาที่ผมเยอะ
แต่ปัจจุบันคนโฟกัสมาตลอด

แล้วผมก็เอาระบบใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อ ใช้ ครับ

ทำไมตอนนี้มันไปแพลตฟอร์มนู้นแพลตฟอร์มนี้

ผมเป็นคนที่มันไม่นิ่งกับการที่เราจะต้องหนี

ผมผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นเฟซบุ๊กอะไรหมดแล้ว

ในอนาคตเวลาผมทำอะไรผมจะโฟกัสจริง ๆ อย่างเช่น

ก็บอกเลยนี่มันไม่ใช่เรื่องแบบธรรมดา

มันอาจจะมีเวอร์ชั่นพิเศษของพวกเราก็ได้
เพราะว่าธุรกิจตัวนี้มันไม่ใช่ธุรกิจในประเทศไทย
มันเป็นธุรกิจที่กระจายไปทั่วโลก
ที่เป็นลักษณะของการกระจายไปได้ไกลๆ

พูดอะไรชัดเจนคนก็จะกลับมา โฟกัสผมเยอะ

สู้ตายแล้วผมเป็นคนสู้โดยที่ไม่พูดอย่างเดียว

ที่คุณเลบอกว่าผมขายทั้งวี่ทั้งวัน
เพราะผมสอนให้เด็กเจ็ดสิบเจ็ดคนขายของ

ผมขายพร้อมเด็กที่เข้ากองวันที่สาม

ไม่ใช่ฮะข่าวไทยรัฐเนี่ยเราโผล่มา

อันนี้คือระบบที่เราสร้าง
คืนกลับมาเป็นค่าคอมมิชชั่นค่าขนม

ทั้งหมด หกแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก รายได้ส่วนตัว หนึ่ง เดือน

คุยถึงมิสแกรนด์คนปัจจุบันหน่อยน้องอุ้ม

มีดราม่าด้วยนะคนนี้

แล้วก็คำตอบเขาก็ดีสุดมัน

ทั้งผับทั้งบาร์ที่เขาเปิด

แล้วก็ที่ฮอเล็กฮอใหญ่เขาก็เฮพร้อมๆ

จะได้ไปขยายต่อเยอะอยู่ในกระแส อะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่ ชุดที่ยืม ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ อ๋อเรื่องชุดที่หยิบมาผิดอะไรเรื่อง เรื่องชุดสมัยตอนเก็บตัว อืมอันนั้นคือเรื่องจริงไม่ได้ดราม่าคือผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบยุ่งเกี่ยวผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับทุกอย่างของเวทีนี้ คือเราชัดเจนครับก็ ชัดเจน
บอกเลยพีดีผมยังไม่ให้เกี่ยวข้องคนประกวดก็ไม่ให้เกี่ยว
แล้วอยู่ๆเผอิญว่ามันเป็นตัวนี้

ก็ต้อง ยอมรับว่าใช้เวลานานนะครับ มิสแกรนด์จากชุมพรก็ได้
กว่าจะกว่าจะแบบเอาความรู้สึกแย่ๆออก
จนยอมรับพิจารณาเขาใหม่

อารมณ์จะไม่ทำให้เราได้หรือเสีย
แต่สิ่งที่มีเหตุผลแล้วองค์ประกอบโดยรวม

ถูกใจแต่อาจจะไม่ถูกคน

เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ไต่ตรองสามตลบ

ถ้าอะไรอภัยได้ก็อภัยกันไป
ถ้าคนคนนี้เราเห็นว่ามันเริ่มดีขึ้นเพราะอะไร อืม

ผมชื่นชมแทนนางงามเหล่านางงาม

เราต้องตอบโจทย์กับคนลงทุนด้วยว่า

เพราะฉะนั้นเราต้องชั่งอย่างเดียวไม่ได้ ครับ

แล้วเราเอาความพอใจคนเดียวไม่ได้อีก

ยังไงเราบอกแล้วบริษัทเราเป็นบริษัทธุรกิจ
เราเป็นบริษัทในกำลังยื่นเข้าตลาด ครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูถึงแก่นแท้ของบริษัทเรา
พี่นวัดเป็นคนเคาะคนที่ได้ตำแหน่ง

ไม่ว่า จะเป็นเวทีไทยหรือต่างประเทศสุดท้าย

แต่ว่าก่อนที่มาถึงผมมันมีคนเยอะนะ

ทุกคนในลูกน้องผมคือคณะกรรมการหมด

ทั้งถามทั้งเช็คทั้งแจ้งทุกอย่าง

ก็ต้องมาบอกไงว่าไม่ส่งงานขี้เกียจตามหลายครั้งพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทำเพิกเฉย มารยาทลับหลังไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย

รู้จักเขา ได้ยังไง คุณณวัฒน์เดินเข้าไปทุกคนก็ดีกับผมหมดแหละ เขาจะทำไม่ดีกับผมได้ไง เออ เวลาที่ ไม่ใช่เราเผด็จการว่าเอาหรือไม่เอาคนนี้ จริง ใช่ ไอ้คนรอบข้างเนี่ยแหละเป็นเป็น
เขาทำส่วนตัวนี่แหละเขาไม่มีผมนี่แหละสำคัญนะ

มีสงครามนางงามเบื้องหลังที่ไม่ได้เล่าออกสื่อไหมครับพี่พี่ณวัฒน์
ระหว่างผู้เข้าประกวดด้วยกันผมก็ไม่เคยเห็นนะ
ของผมนะโชคดีตรงที่ว่าอยู่แล้วก็อยู่กันยาว

วันประกวดยังไม่ให้กลับเลยกลับไปนอนโรงแรมกันอีก
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มี after party ตอนเย็น

ใช่เลี้ยงอำลาก่อนค่อย say goodbye
สมัยก่อนมันมีคนมาซื้อตำแหน่งเพื่อให้ภรรยาเขาได้ตำแหน่ง
มิสแกรนด์มีไหมเคยได้ยินไหมฮะเรื่องนี้
สำหรับมิสแกรนด์เนี่ย เคยมีคนพยายามใช้เส้นผ่านมาทางผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ตกรอบแรกก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะตอบอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ มีฮะเหรอ
มีมีมีคนเต้นนานๆ ทีนึง มีมีความพยายามอย่าง ไงฮะแล้ว

มันจะมีพยายามทำยังไงให้ได้ยังไงนะ
ตกลงอย่างนี้มันยังไงคือเทียบเทียบเคียง

ยังไงก็อยากให้เขาได้ ยี่สิบ คน สิบ คน

ฤทธิ์เยอะพ่อแม่รวยพ่อแม่ดัง
ก็ไปล็อบบี้สปอนเซอร์
เก่งอยากได้รางวัลพิเศษ

อยากได้ออกไปแบบขึ้นชื่อว่าได้รางวัลนี้

แต่พอส่งผลมาปั๊บไม่ให้
การตัดสินรางวัลพิเศษสมมุติเลยมีเครื่องดื่มที่ทำให้ผิวสวย
เลยก็แจกรางวัลนางงามผิวสวย

รางวัลพิเศษต้องตัดสินร่วมกัน ห้ามตัดสินอิสระไม่งั้น เจ๊งฮะ ความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญนะแฟร์กับทุกคนแฟร์จำไว้ อ๋ อ เหรอ ค่ะเวทีต่าง
ประเทศก็เป็นแบบนั้นใช่ ไหมครับ ถ้า รวยไม่ต้องมาที่นี่หรอกครับ

ถ้าอยากมาต้องถอดยศถอดศักดิ์
ถอดเงินถอดทุกอย่างแล้วมาด้วยตัวได้

หลายเวทีก็หลุดรอดเด็กอ่างเด็กเสียเด็กนู่นเด็กนี่

ผมไม่ค่อยติดใจนะครับเรื่องภูมิหลัง
ใครจะถ่ายโป๊ถ่ายนูด

ทำให้เขาเนี่ยไปทำงานให้สปอนเซอร์ช้าไหม

บางเวทีอุ๊ยไปถ่ายโป๊มานิดเดียวแบบนุ่ง
บิกินี่ตัวจิ๋วก็แบบปัดเขาออกจากการแข่งขันไปแล้ว อยู่

อันนั้นน่ะ มันเป็นหนังสือที่วางขายอยู่ริมถนนไม่ใช่เหรอ

แล้วคุณคิดยังไงว่ามันมันไม่ถูก
มันคือสัมมาอาชีพที่สุจริตแหละ

ตั้งแต่เปิดยังไม่เคยปิดงบส่งสรรพากร

มีสิไปเปิดแล้วเดี๋ยวบอกให้ลับหลัง

ไม่รู้ต้องไปดูเอาเดี๋ยวนี้เขาได้แล้วนี่
เข้าไปนี่มันมีเว็บเนี่ยเข้าไปหาเลย

ฝากสรรพากรด้วยอย่าละเลย
ในอนาคตเราจะเห็นคนไทยเป็น มิสแกรนด์ระดับโลกใช่ไหม?

โหมันต้องได้สิคนไทยคิดว่าพี่ณวัฒน์มีอำนาจขนาดนั้น

เพราะว่าคนที่ได้ต้องยอมรับว่าเขาก็สวยพิฆาตจริง
แล้วก็เป็นคนลาตินที่พูดโปรตุเกส Spanish และอังกฤษได้ดี

สะดวกต่อการเดินทางในการเผยแพร่ พี อาร์

คือการใช้คนมันแตกต่างกัน

เพราะฉะนั้น entertain น่าจะใช้อิงฟ้าถูกแล้ว

วันนี้เขาว่ากันว่าอิงฟ้ามีค่าตัวมหาศาลนะครับพี่ณวัฒน์

จนวันนี้ผมไม่รู้มูลค่าของอิงฟ้าตามตลาดเนี่ย

เอาที่ทำสัญญาดีกว่าไหมฮะเพราะว่าเราอยู่ในหลักทรัพย์
อิงฟ้ามหาชน
รวมค่าไม่รวมรายรับส่วนตัวที่น้องได้ เช่นวันอำลาตำแหน่งน้องก็ได้ประมาณ สอง ล้านเป็นเงินสด สองล้าน
แล้วก็น้องวันเกิดก็น้องแบบเยอะล้านมาก อืม
เฉพาะงานที่เซ็นสัญญาคอนแทคน้องน่าจะอยู่ที่
จริงผมตั้งเป้าไว้ร้อยล้าน
น้องน่าจะอยู่ที่ แปดสิบ ล้านแล้ว หนึ่งปี

มีงานที่จะไม่เอาแค่นั้นนอกนั้น

โอ้โหพี่ณวัฒน์ ภูมิใจไหม?
มันอยู่ที่ทั้งสองฝ่าย ครับ
ตัวเด็กเองก็ต้องมีอาวุธติดมือมาให้เราเล่น

ในทุกรูปแบบที่จะเซตขึ้นมาแล้ว
ทำให้เด็กคนนี้ได้ชาย ได้สว่าง

ใช้ชีวิตผ่านมาค่อนข้างนานนะ

น้องเซ็นสัญญากับบริษัทเพลงมาสิบปี

ช่วงนี้คือมันก็มีข่าววุ่นๆออกมานิดๆหน่อยๆ

ก็ต้องบอกว่าถ้าน้องโฟกัสอยากได้สัก

คนเรามันมีอยู่สุภาษิตนึง

แต่ว่าโอเคคุยกันจุ๊กจิ๊กอะไรคงได้แหละ

ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดมันได้

ถ้ามูลค่าการตลาดอิงฟ้า หนึ่ง ปีมี แปดสิบ ล้าน

เพราะเราต้องเข้าใจว่าอิงฟ้าทำได้หลายสิ่ง

ผมจะต้องจัดการให้ได้ ห้าสิบ ล้านขั้นต่ำ

บอกนักการเมืองหลายคนที่สนิทกัน
ปฏิวัติแล้วทรมานแล้ว

เวทีมิสแกรนด์จะไม่ล้อกับการเมืองได้ไหม

ถ้าฝั่งใครขี้โกงก็โดนหมด

ผมจ่ายรางวัลเด็กทุกบาท

ถ้าเด็กคนไหนไม่ได้รางวัลหรือติดค้างแม้กระทั่งหนึ่งบาท
มาฟ้องเอาทั้งบริษัทไปเลย